สุดยอดการมูเตรูของผู้หญิงคนนี้จริงฮะ
กุมารทองของคุณเนี่ยเด็ดจริง
เขามีอภินิหารนะคะมีคนมาที่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณฝนเองก็เคยโดนอิทธิฤทธิ์
ของน้องกุมารเหมือนกันมานั่งทับหัวเลย
ใช่ค่ะ คืนนี้